ปัจจุบันนี้หุ่นยนต์ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้นนะครับ
แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อย่างปาร์ตี้หุ่นยนต์ที่จัดในสหรัฐก็จะทำให้เรานั้นได้เห็นนะครับว่า
มีหุ่นยนต์ประเภทไหนที่จะออกมาสู่ท้องตลาดในเร็วนี้บ้าง
ซึ่งก็มีตั้งแต่หุ่นยนต์ทำแซนวิชหุ่นยนต์ขนของไปจนถึงหุ่นยนต์ที่จะคอยมาเป็นเพื่อนแก้เหงานะครับ
ซึ่งนอกจากจะให้คนได้รับรู้ถึงนวัตกรรมใหม่แล้ว
ปาร์ตี้นี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนที่สนใจอีกด้วยครับ

หุ่นยนต์รูปร่างคล้ายมนุษย์ที่สามารถเต้น ร้องเพลง และสนทนากับมนุษย์ได้
โดยมีบริษัทผลิตหุ่นยนต์กว่า ยี่สิบ แห่งในเมืองซิลิคอนวัลเล่
หุ่นยนต์นวัตกรรมล่าสุดมาจัดแสดง
โดยหุ่นยนต์ที่ถูกนำมาแสดงในงานนี้

หุ่นยนต์แมลงสาปที่มีลักษณะคล้ายกระดาษพับ

และหุ่นยนต์ขนสินค้าในโกดัง
มันยังเหมือนคู่หูคนสำคัญที่จะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าของในยามทำงาน
โดยมันจะมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของแบบพอเหมาะเพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานเหงา
และยังสามารถหยิบเครื่องดื่มหรืออะไรก็ตามที่เจ้าของของมันแสดงความต้องการมาให้ได้ด้วย
โดยการทำงานไม่มีอะไรซับซ้อน
เริ่มจากขั้นแรกขนมปังจะไหลมาตามสายพาน
จากนั้นหุ่นยนต์ก็จะหั่นผักและใส่ซอสลงไป
กล่าวว่าแรงบันดาลใจของหุ่นยนต์ทำแซนด์วิชตัวนี้
มาจากสถานีเตรียมอาหารในขั้นตอนต่างตามร้านอาหาร
ผู้ใช้งานสามารถกดอาหารออกมาได้
เหมือนที่กดน้ำจากตู้ขายน้ำอัตโนมัติ
ที่จะช่วยขนสินค้ามาจากชั้น
ล่าวว่าหุ่นยนต์จะเดินตามผู้ใช้งานไป

และเมื่อผู้ใช้งานเลือกสินค้าเสร็จ ก็เพียงกดปุ่มสั่งสินค้าบน ไอแพด มันจะนำสินค้ากลับไปที่บริเวณสำหรับบรรจุ
สินค้า และจะมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่ง ช่วยขนถังขยะเปล่ามาให้ นี่จะช่วยประหยัดเวลาเป็นอย่างมาก
แทนที่ผู้ใช้งานจะต้องเข็นรถเข็นไปมาระหว่างชั้นวางสินค้ากับบริเวณสำหรับบรรจุ
งานปาร์ตี้หุ่นยนต์แห่งซิลิคอนวัลเลย์ถูกจัดขึ้นเพื่อให้สาธารณชนได้รับความรู้จาก
นวัตกรรมล่าสุด และยังช่วยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับแรงบันดาลใจ
และสนใจหันมาศึกษาด้านการออกแบบหุ่นยนต์ ซึ่งหุ่นยนต์ที่นำมาแสดงในงานนี้
จะวางจำหน่ายในท้องตลาดภายในปลายปีนี้ สลิสายุกตนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน